คุณผู้ชมฮะตามข่าวใหญ่นี้กันหน่อยนะฮะ
หลายคนติดตามมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
หลังจากบินมาจากฮ่องกงมาถึงเมืองไทย

คือเมื่อวานนี้มีภาพบนเครื่องออกมาก่อน

แล้วก็ใส่เสื้อข้างในสีขาวแจ็คเก็ตสีดำคุณผู้ชมฮะ
หลังจากนั้นพอมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิช่วงเวลาสี่ทุ่มยี่สิบนาที
ถามว่าเจ้าหน้าที่รวบตัวทันทีไหมรวบตัวคุณผู้ชมไปดูจังหวะนะ
ที่สื่อมวลชนรออยู่แถวประตูแปดก่อนที่จะออกมาจากสนามบินนะฮะ
เพื่อถ่ายภาพให้เห็นว่าเบนส์กำลังถูกรวบตัวอยู่นะครับเอาไปดูภาพกันนะฮะ

แล้วสวมเสื้อแจ็คเก็ตสีดำนะคะใส่หมวกโดนควบคุมตัวเพื่อที่จะขึ้นรถ

เบนส์เดมอนใส่หมวกดำชุดดำตัวสูงตรงนี้นะฮะ
ถูกใส่กุญแจมือนะแล้วก็มีผ้าสีดำคลุมไว้
แล้วเนี่ยเหมือนตำรวจก็คือคล้องแขนสองนาย
ด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็พาตัวออกมานะคะ

หลังจากนั้นออกที่ประตูแปดขึ้นรถกระบะของตม.
เพื่อไปสอบปากคำที่กองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอายกรรมทางเทคโนโลยี
หรือว่าบกสอทที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะทันทีนะครับ
คุณผู้ชมก็ไล่ไทม์ไลน์กันนะฮะอันนี้ประมาณสักสี่ทุ่มกว่านะครับ
แล้วก็หลังจากนั้นนะฮะ พอห้าทุ่มเนี่ยเดินทางไปถึงที่บกสอทนะฮะ
เรียกชื่อย่อไว้เลยนะฮะตำรวจสืบสวนสอบสวนอายกรรมทางเทคโนโลยีที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะเนี่ยนะฮะ
ก็จะเข้าห้องสอบปากคำนักข่าวดักรออยู่ที่นั่นเหมือนกัน
นักข่าวถามเบ้นอยู่ สองสาม ประโยคอยากพูดอะไรไหมนะฮะเขานิ่งนะครับ
นี่ดูภาษากายของเขานะอยากพูดอะไรไหมนิ่งปฏิเสธข้อกล่าวหาไหมพยักหน้านะครับ
ถามว่าเกี่ยวข้องกับเว็บพนันไหมสายหน้าคุณผู้ชมฮะดูจังหวะนี้หน่อยที่นักข่าวพยายามถามเขา
เขาพูดอะไรมาเบาเหมือนกันนะเดี๋ยวเราถอดใจความให้นะครับ
พูดเบามาก พูดเบามากครับเราถอดใจความให้อยากพูดอะไรไหมเขาก็บอกไม่ครับขอบคุณครับ

ความบริสุทธิ์ของตัวเองครับประมาณนี้นะคุณนะ
ค่ะแล้วก็มีปฏิเสธนะเวลาถามอะไรเขาก็บอกว่าแบบไม่เกี่ยวนะ
ไม่ได้เกี่ยวข้องใช่ไหมปฏิเสธไหมครับเขาก็บอกไม่เกี่ยว
ก็สายหน้าด้วยนะครับหลังจากนั้นก็อยู่ในห้องสอบสวนของบกสอทเนี่ยคุณ
เกือบสี่ชั่วโมงนะและขณะนั้นเองสักประมาณห้าทุ่มครึ่งนะฮะ
ทนายความของเบนส์ก็คือนายพิสิทธิ์ชุติพรพงชัยเนี่ย
ก็เข้าพบพนักงานสอบสวนของบกสอทเหมือนกันนะครับ
ตอนเข้าพบเนี่ยไม่ให้สัมภาษณ์นะฮะก็การสอบปากคำที่นี่คือ
สอบสี่ชั่วโมงพิมพ์ลายนิ้วมือคัดค้านการประกันตัวในชั้นสอบสวน
แล้วก็ขอฝากขังที่สอนอทุ่งสองห้อง
หลังจากนั้นคุณตีสามนะฮะตำรวจนำตัวไปฝากขังที่สอนอทุ่งสองห้อง
อาการของเบ้นคืออ่อนเพลียจากการสอบปากคำนาน สามสี่ ชั่วโมง
เข้าห้องขังล้มตัวนอนทันทีอันนี้ทางร้อยเวรเขาบอกมานะครับ
ไม่มีญาติตามมาด้วยนะในห้องขังไม่มีผู้ต้องหาอื่นนะฮะ
แล้วก็ระหว่างสอบปากคำก็มีอาการเครียด
ทนายพิสิทธิ์เปิดเผยออกมาว่า
อาการของเบนซ์คือเครียดเนื่องจากไม่เคยเจอลักษณะเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน ไม่เคย เจอสอบปากคำ ครับใช่ครับ เขาบอกว่าเป็นโรคแล้วเขาเป็นโรคซึมเศร้าด้วย ใช่ ประกอบกับโรคซึมเศร้าอะก็เลยแบบ เหมือนกับแบบเครียดแล้วก็กดดันมากอะนะคะ
จำตัวซึ่งทนายความมีเอกสารทางการแพทย์จะเอามาให้ทางตำรวจด้วย
มีข้อมูลที่ถามทนายความด้วยว่า
เบนส์มาคนเดียวเหรอก่อนหน้านู้นนะคุณ
เขามีข่าวว่าเบ้นจะมาพร้อมน้องชายสองคนคือใครล่ะ
อสกับบิ๊กน้องชายคนรองกับน้องชายคนที่สามค่ะ
ปรากฏว่าไม่ได้มานะฮะมาคนเดียวทนายบอกแบบนี้
มาคนเดียวเพราะว่าบอสกับบิ๊กไม่ได้มาด้วย

คุณผู้ชมฮะนี่แหละครับหลังจากนั้น
เบนส์ก็อยู่ที่ไหนสอนอทุ่งสองห้อง
ยันเช้า ยันเช้ามีอาการเครียด
แต่ก็นอนหลับเมื่อคืนนะครับคุณผู้ชมฮะ
ช่วงเช้าวันนี้นะครับที่สนทุ่งสองห้องเนี่ย
ทีมข่าวของเราก็เกาะติดอยู่คือจริงเกาะติดตลอดทั้งคืนแล้วนะ
ทีมข่าวสังเกตภาพกล้องวงจรปิดพบว่า
เจ้าตัวมีลักษณะความเครียดเป็นอย่างมาก
ท่าทางลุกลี้ลุกลนต้องคอยลุกขึ้นมาอยู่บ่อยครั้ง
รวมถึงไม่กินข้าวแล้วก็น้ำดื่มที่ทนายความนำมาให้
ตั้งแต่เมื่อเช้ามีเพียงการลูบหน้ารูปตัวแล้วก็เสยผมบ่อยครั้ง

ใช่ครับระหว่างที่ตำรวจควบคุมตัวนายเบ้น
ขึ้นรถควบคุมผู้ต้องหาเพราะจะไปไหนคุณ
ไปส่งยังชั้นศาลนี่คุณไปฝากขังสารอาญารัชดา
ผู้สิทธิ์พยายามตะโกนสอบถามเจ้าตัวอีกครั้ง
ประเด็นหนึ่งที่สอบถามก็คือ
มีการซ้อมหรือทำร้ายร่างกายนางเอกสาวดิวอริสดาหรือไม่

เจ้าตัวปฏิเสธฮะบอกไม่ได้ซ้อม
ผู้สื่อข่าวถามย้ำเจ้าตัวสายหน้า
หลังจากนั้นผู้สิทธิ์ข่าวพยายามสอบถามอีกรอบ
เกี่ยวกับเรื่องของไปเกี่ยวพันกับเว็บพนันออนไลน์มาเก้าแปดแปดแปดหรือไม่
คุณผู้ชมฮะดูจังหวะนี้หน่อย
ว่าเบนส์เดมอนเนี่ยเขาตอบผู้สื่อข่าวยังไงนะครับ
เขาบอกนี่มันมันตามที่เขาพูดไหมคุณเบ้นครับ วันนี้เราพร้อมที่จะประกันตัวไหม ไม่ไม่ไม่ทันแล้ว
จะขอความเป็นธรรมเขากล่าวหา
ว่าเราไปซ้อมเขามันจริงไหมคุณเบ้นพูดได้นะตอนนี้ฮะ ระวังรถนะครับรถกำลังจะออกนะครับระวังขาด้วย

เกี่ยวไหมคุณเบนครับไม่เลย

เขาจริงไหมเบ้นก็ก้มหน้าก้มตาอยู่ในรถคุมตัวเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้ทางด้านโฆษกสอทนะคะ

ท่านบอกว่าเมื่อคืนที่สอบสวนอยู่ สามสี่ ชั่วโมงเนี่ย
เบนส์ก็ยังปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา
แล้วเรื่องของการขออำนาจศาลฝากขังเนี่ยนะคะ
พนักงานสอบสวนก็คัดค้านการประกันตัว
ทีนี้ตำรวจบอกว่าตำรวจน่ะมีหลักฐานว่ามันมีความเชื่อมโยงกับเว็บพนันออนไลน์มาเก้าแปด
ก็เลยสามารถขอสารออกไหมจับผู้ต้องหาได้ ห้าสิบห้า คน
แล้วเบ้นเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาหลักเลยค่ะ
รวมถึงยังมีกลุ่มบัญชีม้าโปรแกรมเมอร์ที่ดูแลเรื่องการเงิน
ส่วนคนใกล้ชิดคนในครอบครัวของเบนส์เนี่ย
อันนี้ตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานนะคะ

แต่ในส่วนของการรวบรวมพยานหลักฐานการสืบสวนกระบวนการสอบสวนก็ดำเนินต่อไปนะครับ
เราเราไม่ได้ฟังคำให้การของผู้ต้องหาเป็นหลักอยู่แล้วครับ
การตั้งข้อหามันเป็นการตั้งข้อหาที่มีพยานหลักฐานเชื่อมโยงไปถึงนะครับ
ก็คือร่วมกันจัดให้มีการเล่นการพนันแล้วก็ในส่วนของร่วมกันฟอกเงินนะครับ
โดยเฉพาะยิ่งข้อหาร่วมกันฟอกเงินเนี่ยเป็นข้อหาที่มีอัตราโทษหนักนะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นข้อหาที่มันมีความเกี่ยวข้องกับพยานหลักฐานอยู่แล้วนะครับ

เพราะว่าเขาเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับคดีเว็บไซต์พนันออนไลน์ใช่ไหม
แล้วก็พร้อมจะสู้คดีในชั้นศาล
นี่แหละครับก็เลยพาตัวไปที่สารอาญารัชดา

ตำรวจเปิดเผยออกมากรณีการที่ทางตำรวจสอท.
คุณคือบินไปขอข้อมูลจากคุณดิวอริสลาที่ไต้หวัน
ทีนี้ได้ข้อมูลมาหมดแล้วเพราะบินไปกันเมื่อไหร่คุณ

ตำรวจบอกไหมว่าคุยอะไรสอบอะไรบ้าง

ตำรวจบอกแค่ว่าคุณดิวให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อคดีนี้เป็นอย่างมาก
ทีนี้ต้องนำข้อมูลนี้ไปเข้าสู่คณะทำงานชุดใหญ่ในการพิจารณาต่อไป

ในช่วงบ่ายวันนี้จะมีความคืบหน้าในเรื่องของดาราสาวดิวนะ
อาจจะมีความชัดเจนในเรื่องของการทำร้ายร่างกายแล้วหนึ่ง
เพราะว่ารองผู้บัญชาการสอทและคณะ
ที่เดินทางไปสอบสวนดิวตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์

แต่มีคำถามว่าคุณดิวจะต้องบินกลับมาไทยด้วยหรือเปล่า
ตอนนี้ต้องรอผลการสอบปากคำที่บินไปไต้หวันก่อนนะครับ
ว่ามีข้อมูลครบถ้วนอะไรหรือไม่นะครับหลังจากนั้นต้องมีการวางแผนกันอีกทีนะฮะ
ส่วนเรื่องอาการซึมเศร้าของเบ้นเนี่ยทางโฆษกตำรวจบอกว่า
ยังไม่ทราบแต่ว่าพนักงานก็คอยดูแลนะครับ
แล้วก็การทำงานสืบสวนสอบสวนก็ตรงไปตรงมา
ตามคำสั่งของผบตรด้วยนะฮะ ค่ะ
คุณผู้ชมวันนี้ต้องจับตากันต่อนะครับ
เพราะเห็นว่าทาง ทนายความจะเตรียมเงินไปยื่นประกันตัวในชั้นศาลด้วย
แต่ในชั้นสอบสวนตำรวจคัดค้านการประกันตัว
เพราะว่ากลัวจะไปยุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐานนะครับ
แล้วก็อีกอย่างคืออัตราโทษของคดีนี้เป็นอัตราโทษสูง